ก่อนหน้านี้ก็ไปออกซิงเกิลซิงเกิ้ลกันมานะคะ
สร้างกระแสเอ๊ะจะแป๊กหรือเปล่าหรือว่าจะดัง
แต่น้องก็มีกำลังใจเดินหน้าทำงานต่อไปนะคะ
ล่าสุดกำลังจะมีซีรีส์ค่ะกับแดนประดิบนั่นแหละค่ะมา
แฟนก็ต้องให้กำลังใจกันต่อไปด้วยนะ
ซึ่งเจ้าตัวค่ะก็เป็นผลงานใหม่
ที่แฟนเนี่ยทั้งสองประเทศก็จะได้ชมกันค่ะ
นักแสดงหนุ่มนะคะก็ยังแย้มถึงการทำงานในต่างแดน

ที่สำคัญนี่ไงคุณเรื่องของภาษงภาษา

สามารถต่อเนื่องกันได้ครับคือจริงๆโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ใหญ่ครับคือต้องการสร้างฐานแฟนจากตั้งตั้งแต่เด็กๆขึ้นมา
ครับแล้วเราก็โชคดีที่ได้ไปได้ on air ที่ญี่ปุ่นยังไม่แน่ใจเลยครับ ใช่ก็ต้องรอดูอีกทีไปหาประสบการณ์ดีกว่าครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่ามันจะดีหรือไม่ดียังไงออกมาเป็นยังไงก็ไม่รู้อาจจะได้เห็นทาง YouTube หรือว่า
เอาล่ะเราเชื่อว่าความตั้งใจของน้องนะคะ
น่าจะส่งไปถึงแฟนคลับแดนประดิบแหละนะคะ

รับรู้ความตั้งใจของน้องก็เป็นกำลังใจให้น้องด้วยละกันค่ะ
เห็นหน้าหล่อแบบนี้พูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้

กรี๊ดกันกรี๊ดกันโอ้โหสนั่นหวั่นไหว
รักนะอ้ารักนะอ้าฉันก็เป็นอะไร
น่ารักดีนะคะเป็นกำลังใจให้เจมส์จิด้วยค่ะ